ขยับมาดูอีกมิติของสถานการณ์โควิดนะฮะ
โควิดก็สะกิดในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วยคุณยาย
คุณยายที่สะดาวจังหวัดที่สงขลา
เหตุการณ์นี้คือคุณยายเนี่ยแต่งเพลงขึ้นมา
เพื่ออธิบายสถานการณ์โควิด

ก่อนคนมากมายด้านนอกไม่ได้เงียบเหงา
ต้องมาเจอเรื่องที่เศร้า มาเงียบเหงา มาตั้งสองปี
ทุกคนฟุ้งซ่านต้องกลับบ้านกันหมด
อยู่ไปก็อดกับอดเพราะเงินหมด
จึงต้องด่วนนี้ ต้องทนอีกนาน
ว่าด้านนอกนี้จะดี คนกลับนับว่าโชคดี
แต่คนอยู่นี้ต้องทนอีกนาน
ในข้าบ้านเจ้า ข้าโน้นข้านั้นข้านี้

จนเงินไม่มีจะซื้อข้าวสาร โอ้โห

คนรอปรบมือรอตบหลายรอบแล้ว

นี่คือยายประดับแก้วบุญสงฆ์อายุเจ็ดสิบสองปีฮะ
บรรยายผลพวงของสถานการณ์โควิด

ด่านนอกก็คืออำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
เหตุการณ์นี้เนี่ยทนทุกข์ทรมานกับการขายข้าวขายของไม่ออก

เงียบเหงาเงียบเหงาอะซบเศร้าซบเศร้ามาก
คือคุณยายเป็นปากใต้อยู่แล้วเวลาพูดก็

แต่ร้องเพลงก็จะมีมวลภาษาของภาษาใต้อยู่ด้วยครับ
คนไม่มีงานทำไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีข้าวจะกิน
รอทางราชการหน่วยงานมาช่วยหน่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้คือรู้จักด่านนอกไหม
ด่านนอกมันอยู่คือพรมแดนไทยกับมาเลเซีย
และนักท่องเที่ยวไทยไปมาเลเซียนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามาไทย
และตรงนี้เนี่ยเงินสะพัดจริงเพราะเป็นเส้นทางเข้าออกขนข้าวขนของ
ขายไปซื้อมาซื้อมาขายไปโอ้โหคนคึกคักมาก
แต่ตอนนี้เป็นไงเงียบเหงาอะ เงียบเหงา
เงียบเหงาหมดเลยเงียบสนิทจริงฮะ ไม่มีคน นี่ได้ยินเสียง

เคลื่อนไหวเว้ย ไม่มีคนจริงนี่คือด่านนอกด่านนอกที่สะดาวจังหวัดสงขลา
สถานการณ์เป็นแบบนี้จริงยายประดับแกก็เลยจับกระดาษและปากกา
บรรยายสาธยายออกมาเป็นภาษาเพลง
ยายเป็นนักแต่งเพลงเหรอเปล่าไม่มีความรู้เรื่องเพลงเลย
แต่แต่งมาจากหัวใจแต่งมาจากความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น
นี่คือผลพวงของสถานการณ์โควิด
สะกิดทุกหย่อมย่าฮะยายทำข้าวแกงขายมา ยี่สิบ กว่าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอความรุนแรงครั้งแบบนี้มาก่อนเลย
ครั้งนี้รุนแรงจริงนะครับรายได้หด
ข้าวแกงขายไปก็ไม่ค่อยจะดีอะ
ลูกคงลูกค้าที่เขาทำมาหากินเขาก็ไม่มีตังค์จะมาซื้อข้าวแกงกินเหมือนกัน
นี่คือสถานการณ์อีกมิติหนึ่งของโควิดนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ

น่าเห็นใจนะคะ ค่ะ แล้วเป็นอย่างนี้หลายพื้นที่